เช้าถือว่าเป็นมือที่สำคัญนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะถามคุณผู้ชมเหลือเกิน

โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องใบตองพิธีกรข้างผม

เมนูน่าสนใจไปดูกันหน่อยมีอะไรบ้างนะครับ

นี่ง่าย
สไตล์ฝรั่งนี่นม

มันก็จะโอ้โหทานแล้วมันหวาน

ใช่ถ้าคนที่ชอบแบบหวานหน่อยก็ทานรสหวาน

เดี๋ยวนี้เขามีแบบที่มันเป็นแบบว่าสายสุขภาพ

แบบนี้ก็ทานกันได้เหมือนกันสะดวกสบายเช้าเร่งรีบแบบนี้

เมนูต่อไปดิฉันมีมาฝากโจ๊ก
โจ๊กร้อนจะใส่ไข่ลวกไข่ต้มหรือว่าไข่เยี่ยวม้า

ได้หมดเลยนะคะจะใส่หมูใส่ไก่อะไรก็ได้เหมือนกัน

แต่ว่าเมนูนี้ไม่ต้องรีบกินมากนะ
ร้อนต้องค่อยทานนะคะ
แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ยอดนิยม
แล้วกันเมนูอาหารเช้าที่อร่อย
คนเนี่ยนะครับตักแล้วก็โซดครับ

ฟันล่วงหมดแล้วมันร้อน

อันนี้ผมว่าก็น่าจะถูกใจใครหลายคน

นี่แล้วดูนี่ในมือน้องใบตองก็มีด้วยนะครับ

แล้วก็เอาแซนวิชมาให้ดูว่าเออกินอาหารฝรั่ง
โอ้โหนี่คุณทานข้าวเช้าอย่างกับข้าวเที่ยงข้าวเย็น
ก็ตอนเที่ยงจะได้ทานได้อีกค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นไอเดียดีนะคุณผู้ชมนะ
อยากจะบอกว่าดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ทานอาหารเร่งรีบมาก

ทันคุณผู้ชมเก้าโมงเช้าอย่างนี้แล้วมันเป็นเวลาที่รถติดมากเลยช่วงเช้า

คือทานในรถ ส่วนใหญ่นะอันนี้พูดจริงจะมีแบบว่าแซนวิชหรืออะไรที่มันทานง่าย
ทานในรถกับนมกับอะไรอย่างนี้
ในวันที่เร่งรีบบางทีก็ต้องทานอาหารในรถแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทานอาหารในรถเนี่ยก็ควรจะต้องระวัง
เพราะว่าบางทีบางคนเขาต้องขับรถอยู่นะฮะ
สมาธิกับการทานอย่างเดียวไม่ได้
อันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะกะเวลากันให้ดีนะครับ
เมนูต่อไปอันนี้ง่ายโอ้โหมานี่เลยกาแฟต้องคู่กับปลาท่องโก
ต้องเช้าแบบนี้แล้วก็ทานได้ง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็อิ่มเหมือนกันนะ
เพราะว่ากาแฟเนี่ยก็อาจจะช่วยให้ใครหลายคนตอนเช้าเนี่ยตาโตขึ้นตื่นขึ้นสดชื่นขึ้นไง
โอ้โหกาแฟนี้เหมาะทั้งหญิงและก็ชายนะครับผมเนี่ยชอบทานกาแฟโบราณ
แต่ก็มีอยู่บางชนิดเหมือนกันที่เป็นกาแฟที่เหมาะกับผู้หญิง

กาแฟนี่ไงมอคค่า
เฉพาะผู้หญิงแต่ผู้ชายกินอะ

ตกลงว่ากาแฟคือม็อกค่า
ใช่ ไม่ ค่ะ

ไม่พอยังมีอีกน้ำเต้าหู้ก็ทานได้
นะทานกับปลาท่องโกเนี่ยนะครับไปทานกันได้เหมือนกันน้ำเต้าหู้นี่ก็มีโปรตีนสูง
ใช่ถูกต้องแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ
เป็นเมนูสุดท้ายปิดท้ายของเช้าวันนี้แล้วกัน

ถ้าเกิดเจอแบบปลาท่องโกะก็จะต้องจิ้มนมข้น เอาละเลิกกินก็ได้แล้วข้าวเช้านะครับเพราะว่า

หลายคนน่าจะทานกันอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำกันแล้วครับเรื่องของอาหารเช้าอย่าได้ละเลยนะครับ